ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะกับนักแสดงตลกคนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงตลกอารมณ์ดีที่หลายคนคิดถึงค่ะ

ล่าสุดนะคะพี่อ้อมอกอ้อมใจไปเจอกันมาค่ะ

เฮียหมูคือช่วงนี้ไม่รับงานวงการบันเทิงหรือเปล่า

หายไปเฮียหมูบอกว่ารับพี่ยังรับอยู่
แต่ว่าก็เข้าใจนะมันเป็นสัจธรรมวงการบันเทิง
ก็มีศิลปินใหม่เกิดขึ้นมากมายนะคะ

ตอนปีนี้คืออายุหกสิบเอ็ดปีแล้ว
ก็มีบ้างที่จะลืมหน้าลืมหลังหลงลืมบ้าง
แต่เวลามีละครละครติดต่อมา
ก็พยายามทำการบ้านทุกครั้งที่ได้งานมา
ส่วนเรื่องสุขภาพค่ะโอ้โหก็หวั่นใจเหมือนกันนะคะ
ลุ้นมากลุ้นว่าจะป่วยซ้ำหรือเปล่า
เพราะว่าแกเคยเป็นโรคหัวใจมาก่อน
เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าจำกันได้
แต่ได้ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ลุ้นว่าหัวใจจะรั่วอีกหรือเปล่า
เพราะทุกวันนี้ก็เอาพูดตรงอายุเยอะนะ
ทำนู่นทำนี่ก็เหนื่อยง่ายมากนะคะ
แต่ก็ได้แต่ภาวนาบอกอย่าเป็นอะไรเลย

คือถ้าผ่าตัดเนี่ยนะคะกลัวก็ไม่มีเงิน
ทรงรักษาไหนจะเรื่องแบบหลายอย่าง

เฮียหมูหน่อยค่ะ แล้วอยากจะขอเขาบอกว่าไม่ผ่าได้ไหม
ไม่ต้องแล้วครับ สามสี่แสนอย่างน้อย
มันก็อีกอะมันก็ต้องหยุดงาน

เดี๋ยวไปสะดุดทางนู้นเขาอีกอายุก็เยอะแล้ว
ถ้ามันกินยาประคองได้ก็กินยาไป
แต่เขาบอกแล้วว่าถ้าไม่ผ่าก็ต้องกินยาตลอดชีวิต
ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ ครูบาอาจารย์อะไรเนี่ย เขาบอกว่าเรื่องร้ายขอให้กลายเป็นดีไป อย่าไป

เป็นธรรมชาติอยู่แล้วคนเรา เอาละค่ะก็ขอให้เฮียหมูขายของดีๆแล้วกัน เรียบร้อยอร่อยมาก ได้ไปอุดอุดหนุนเฮียแกหรือเปล่า โอ้ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้เฮียหมูด้วยนะคะ